ที่เที่ยวอกหัก เพราะอายใจร้อนรักก่อนเวลา
มารู้สึกเริ่มเข้าใจฟ้า เมื่อถูกสายตาเจ้าคอย take care.
จบลงไปนะครับสำหรับเพลงที่สอง
คุณพ่อแสนร้องไปเมื่อสักครู่นี้ก็ร้องด้วยความมั่นใจ
คล่องแคล่วไม่มีตัวโน้ตตัวไหนไม่มีคำไหนเลยที่เปล่งเสียงออกมาด้วยความที่ไม่มั่นใจ

มีมีท่อนไหนครับท่อนไหนที่คิดว่าเป็นปัญหา
ท่อนละ

ครับ แต่ไม่รู้ท่อนไหนจะถูกท่อนไหนจะผิด
คือกลัวสลับท่อนตอนนี้ความกลัวคือกลัวอะไรคะ?
นั่นแหละกลัวจะสลับ ท่อน กลัวสลับท่อน
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ
ถ้าสองเพลงที่ผ่านมาร้องได้เพลงนี้ร้องได้อีกรับสี่หมื่นบาทแน่นอน

รักมาห้าปีครับ
ของคุณ สอนเพชร สอนสุพรรณ
ตัวช่วยเขาพร้อมจะช่วยอยู่แล้ว
แผ่นป้ายนะครับยังไม่ได้ใช้เลย

คุณพ่อแสนนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นแรกนะครับแผ่นที่ เท่าไหร่ครับ สามครับ

นะครับ
เปิดออกมาเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับ
ก็รับแน่เลยนะฮะในเพลงนี้นะครับ

เพราะว่าเหลืออีกสองแผ่นป้ายสบายครับ
แผ่นที่สามนะครับก็คือ

เลือกได้อีกสองแผ่นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เมื่อกี้เลือกไปแล้วแผ่นที่สามนะครับคราวนี้
เท่าไหร่ดีครับ หกครับ

ไม่เจอให้มันรู้ไป ตัวช่วยแผ่นที่หกก็คือ
แผ่นที่หก โทรหาคนรู้จักครับ
เหลืออีกแผ่นหนึ่ง จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ ใช้นะครับ

มาดูกันนะครับ ตัวช่วยแผ่นสุดท้ายนะครับในเพลงที่สามของคุณพ่อแสนนะครับแผ่นที่หนึ่งก็คือ
ตัวช่วยของคุณแสนก็คือร้องเพลงเก่งของคุณครับ

ตกลงใช้สิทธิ์อันเดียวคือเพลงเก่งของตัวเองนะครับ
ถึงแม้จะเป็นเพลงเก่งก็ต้องห้ามร้องผิดเลยนะครับ
คำเดียวก็ไม่ได้จนกว่าดนตรีจะหยุด
จบจากเพลงนี้เราจะทำการเฉลยกันแล้วนะครับ

มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้นะครับถ้าสองเพลงที่แล้วร้องได้

เพลงนี้จะมีมูลค่า สี่หมื่น บาท

เธอ

เวง
ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพร ไม่มีแม้คำบอนชมบางอ่อนให้มันกินแน่ง
อย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกง ไปเถิดไปกินของแพง นอนหนุนใบแดงให้มันสา ใจ

พถ่ายจดหมายของเธอที่มี
ขอส่งคืนคนดี รับรองไม่มีอะไรเสีย
หลังคาเปลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไป
ฉันจูบน้ำตาฉันไหลโปรดอภัยเถิดนะควา

นี่และเป็นฉบับสุดท้าย
จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงพงา
ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวา
ขอให้โชคดีเถิดนา ขออำลาเธอด้วยเสียง
เพลง
นี่ก็คือเพลงที่สามนะครับ
ก็เป็นเพลงสุดท้ายที่ผู้แข่งขันของเราจะร้องในวันนี้
ช่วงที่ร้องอยู่นะครับก็มองไปทางด้านล่างนะครับ
ลูกสาวน้องอันนี่เช็คเนื้ออยู่ใช่ไหมครับ

คอยลุ้นครบไหมครับเนื้อที่คุณพ่อร้องไป

เหมือนแบ่งลมหายใจไม่ทันนะคุณอันนะ
เหมือนเหมือนมันขาดคำตั้งแต่เพลงที่สอง

ถ้าวันนี้ผิดหวัง คุณอันจะรู้สึกไงคะ?

ก็แค่รู้ว่าพ่อมาทำเพื่ออันก็ดีที่สุดแล้วดีใจที่สุดแล้วค่ะ

คุณป่าเป๊กอยากชวนคุณอันขึ้นมาบนเวทีมาฟังคำเฉลยด้วยกัน
คุณพ่อกับคุณลูกก็หัวใจแทบจะดวงเดียวกันอยู่แล้วค่ะ
เชิญคุณอันขึ้นมาฟังคำเฉลยพร้อมกันบนเวทีเลยค่ะ

เอาละครับ ตอนนี้ผู้แข่งขันของเราก็ร้อง ครบไปแล้วนะครับทั้งหมดสามเพลง
ตอนนี้ได้เวลาที่จะเฉลยแล้วครับ
เอาละครับมาดูเพลงนี้กันก่อน คิดถึงจังเลย

ร้อง

ร้องได้ในเพลงแรกค่ะ

น้องมากับคำว่าใช่

ผิดครับ
ร้องผิดในเพลงนี้นะคะ
ไม่ได้รับเงินไปนะคะในเพลงนี้ค่ะ
เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทที่มีอยู่ยังอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันในตอนสุดท้ายเลยนะครับว่าผิดตรงไหนบ้าง
มาถึงเพลงสุดท้ายเพลงที่สาม
เพลงนี้ถ้าร้องถูกก็จะรวมกับเพลงที่หนึ่ง
เป็นสองเพลงได้สองหมื่นบาทนะครับ
จดหมายฉบับสุดท้ายคุณพ่อแสน
ร้อง

ทั้งสามเพลงนะครับ
ผู้แข่งขันของเราร้องไปแล้ว
ร้องถูกหนึ่งเพลง
ร้องผิดสองเพลง

ได้รับเงินไป หนึ่งหมื่นบาทค่ะ

งับเนื้อไม่ทันด้วยเดี๋ยวมาดูกัน

จนต้อง อาศัยน้ำเมา อกหัก ถูกคนรักเก่า หนึ่งคำหนึ่ง จุดเท่านั้นเอง หนึ่งคำค่ะ
ส่วนเพลงเก่งเพลงที่สามนะครับ

จดหมายก็ตามใจ เธอ เอาไว้ คำว่าอย่าหาย

ตอนนั้นหายใจไม่ทันใช่ไหมฮะ

เป็นหนึ่งหมื่นบาทที่คุณพ่อตั้งใจ
แล้วก็มาทำด้วยความเต็มใจ
มาทำด้วยใจรักที่มีต่อลูกสาวนะคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะคุณพ่อแสนนี่ก็
มาในพาร์ทของคุณพ่อที่
เรียกได้ว่าให้ลูกได้พึ่งพิงได้วันนี้ก็เช่นกันค่ะ
น่ารักและอบอุ่นนะคะความรักของคุณพ่อ
อบอวนเต็มห้องส่งของเราไปหมดเลยค่ะวันนี้ นะฮะ
ในวันที่เขาไม่มีใครนะฮะ
ทุกอย่างมันดูมืดมนต์ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร
คุณพ่อของเรานี่แหละครับเป็นผู้เดียวที่จะไม่หนีไปไหน
ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง
ยังไงผมก็ภูมิใจครับที่ที่ผม ครับ
ได้เกิดมาในยุคพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ครับ
ความรักใดๆในโลกนี้นะครับ
ความรักไหนจะสู้ความรักของพ่อและแม่ไม่ได้ครับ
ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ
อยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนฮะเราก็
ล้วนแต่มีพ่อองค์เดียวกันพ่อหลวงครับผมดีใจ
ที่ผมได้มาในรายการร้องได้ให้ล้านวันนี้ครับ

ก็ตอนเด็กนะครับพวกเราทุกคน
ก็อาจจะได้อยู่กับคุณพ่ออยู่กับคุณแม่ได้ใกล้ชิดกัน
แต่พอโตขึ้นมาด้วยภาระหน้าที่การงาน
อาจจะทำให้เราได้อยู่ไกลกันอยู่ห่างกัน
แต่เชื่อไว้เสมอนะครับว่าความรักของพ่อและแม่จะอยู่กับเราเสมอ

ดุดดังพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่จะสถิตอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนตราบนานเท่านานครับ
ค่ะครั้งหน้านะคะจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วของสี่เทปพิเศษในเดือนตุลาคมค่ะ
จะได้พบกับนักแข่งที่อายุน้อยที่สุด
แต่เขามีแนวคิดแบบพอเพียงตามพ่อของเขาค่ะ

กลับมาติดตามและให้กำลังใจพวกเขาได้ค่ะ
ในรายการของเราทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ครับกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พ่อคือต้นแบบ พ่อของผมทำนาแล้วก็

ผมก็ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ครับ
อย่างนี้ครับพอรดน้ำแล้วผักก็จะใหญ่เลยครับ

ซึ่งทำได้และมีอยู่จริง

ทุกวันนี้ผมได้มาใช้ชีวิต

มันเหมือนกับว่าเราได้ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น